ไปดูความคืบหน้าคดีแก๊งกลุ่มรถกระบะแล้วก็รถเก๋งแต่งซิ่งนะครับ
ขับรถตามประกบก่อนจะยิงแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
กลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์ในพื้นที่พัทยา
จนบาดเจ็บไปสองคนด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิด

ติดตามความคืบหน้าจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐครับ แล้วเขาก็ขับมาประชิดแล้วก็พูด อะไรประมาณว่าพวกมึงเก่าเหรอเด็กที่ไหนแล้วก็พร้อมกับหยิ
ขึ้นมาพวกหนูเห็นปืนแล้วหนูก็ไม่อยู่หรอกไม่มีใครอยู่หรอกพี่จุดนั้นอะใช่ป่ะแล้วก็หันหันกลับมาปุ๊บขาเจ็บแล้วโดนยิง นางสาวสปันดาปั้นสิริเล่าวินาทีหนีตาย
หลังถูกชายชะกันสองคนใช้ปืนไม่ทราบชนิด
กราดยิงมาจากรถกระบะแต่งซิ่ง
ใส่กลุ่มเด็กแว้นของตัวเองที่ขี่รถจักรยานยนต์มาสี่คัน
เพื่อจะขี่ไปถ่ายรูปสะพานบริเวณขอบอ่างเก็บน้ำ
แต่กลับถูกรถกระบะขับมาประชันชิดและพูดจากคมคู่
ชักปืนกราดยิงจนคมกระสุนฝังที่ต้นขาหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บ
ส่วนน้องที่มาด้วยกันถูกกลุ่มชายชะกันประมาณ สี่ถึงห้า คน

ก่อนปรีเข้ามาใช้ปืนจ่อที่ศีรษะ
โดยมีหญิงอายุ สิบหก ปีที่มาด้วยกันและกำลังตั้งครรภ์ได้ร้องขอชีวิต
จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ใช้ด้ามปืนตบที่ศีรษะจนแตก

ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสี่ทุ่มของคืนวันนี้
นางสาวสปันดายืนยันผู้ที่มาก่อเหตุและมายิงพวกเธอนั้น
ไม่เคยรู้จักกันหรือเป็นคู่อริกัน
แต่น่าจะไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยเพราะไม่เคยสร้างศัตรูกับใคร
พร้อมยืนยันไม่มีการเบิ้ลเครื่องเพื่อให้ท่อดัง
ซึ่งขี่มาด้วยความเร็วปกติ
คันหนูเนี่ยไม่ดังแต่ของพี่เนี่ยคือถ้าเราเบิ้ลแรงแล้วมันก็จะดัง แต่คือเราแบบก็ให้เกียรติมันก็มืดแล้วใช่ป่ะพี่แล้วแบบเราก็ขับไปช้าๆขับหนีรับประกันไม่เกินสี่สิบ สามสิบสี่สิบขับแค่นั้นเพราะว่าเราจะถ่ายรูปกัน เจอตรงไหนมีไฟก็จอดแค่นั้นเองแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วย
แล้วก็ไม่เคยมีใครมาหาเรื่องด้วย อยู่คือเขาจอดมาแล้วก็มาถามว่าเป็นเด็กแถวไหนเก่าเลิกร้อย ก็ใช่ ก็งงก็พูดอยู่แค่คำนี้คำอื่นไม่พูดพูดอยู่แค่นี้
ก็แบบเหมือนวัยรุ่นราวยี่สิบไม่เกินแบบไม่เกินสามสิบอะยี่สิบปลาย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมันมืดมาก

ล่าสุด
วันนี้กลุ่มเด็กแว้นสี่คนเดินทางมาเข้าพบพนักงานสอบสวนสพนปรือ
เพื่อมาให้ปากคำอีกครั้งโดยใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมง
ส่วนสาเหตุที่สอบปากคำนานนั้นเพราะว่าแต่ละคนให้การไม่ตรงกัน
และพบพิรุธหลายอย่างแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
พันธุ์ตำรวจเอกชิดเดชาสองห้องผู้กำกับการสพนปรือ
สั่งตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่หาบ่อแสจากกล้องวงจรปิด
บริเวณที่เกิดเหตุและตลอดเส้นทางการหลบหนี
เพื่อติดตามกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุอย่างอุกอาจมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
พร้อมตั้งประเด็นการก่อเหตุไว้สองประเด็น
คือมีเรื่องกันมาก่อนจึงก่อเหตุยิงกัน
และประเด็นอีกหนึ่งประเด็นคือคู่กรณีทั้งสองมีปัญหาซึ่งหน้ากัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน